มันเสกอะไรได้บ้าง เสกให้พี่หอยหายตัวได้ครับ
ตายแล้ว อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมครับ
บางระจันบางระจันบางระจันมีอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง คิดถึงเธอแทบใจจะขาด สู้สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้สู้สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้
คิดถึงเธอแทบใจจังครับ
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุด

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
ซึ่งทีมสุภาพบุรุษสุดซ่ามาทำเพื่อโครงการรักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ
ที่เป็นโรคสะเก็ดเงินโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
ส่วนทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวจะมาทำเพื่อโครงการ
บริจาคหน้ากากผ้าเพื่อน้องที่ขาดแคลน
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เพลงคืนจันทร์จากน้องไอริชคืนคะแนนให้ทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว
ให้กลับมาตีเสมอได้แล้ว
ในยกนี้น้องฟริ้งกี้กับน้องวินนี่จะงัดไม้เด็ดแบบไหนมาสู้กัน
ต้องมาตามชมกันต่อเลยครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี

คณะกรรมการอยู่ที่นี่แล้วครับคุณผู้ชม
พี่หอยพี่ไอและพี่ฝนครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า
ให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
ในยกนี้นะครับน้องวินนี่นะครับ
เลือกเพลงบางละจันทร์วันเพ็ญนะครับ
สำหรับเพลงนี้วินนี่ตั้งใจแค่ไหนครับ
ก็ตั้งใจมากๆนะฮะ
แล้วก็ผมร้องมาห้าเพลงไม่ได้คะแนนสักคะแนนเลยฮะอ่า
แล้วนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดเลยครับ
และฟริ้งกี้นะครับเลือกเพลงคิดถึงนะครับ
เวอร์ชั่นของพี่ลิเดียนะครับผม
แต่ต้นฉบับนั้นเป็นของพี่หลังล็อกเกสต้านะครับ

ค่ะเพราะว่าหนูชอบด้วยค่ะ

แล้วก็แบบมันได้ฝึกตัวเองด้วยค่ะ
แล้วก็ได้โชว์ความสามารถของตัวเองด้วยค่ะ
เอาใจช่วยน้องฟิงกี้นะครับทำให้ได้นะครับ

ตอนที่อยู่ที่บ้านนี่เราก็เป็นนักประดิษฐ์ตัวน้อยเหรอลูกเหรอ

คืออะไรลูกประดิษฐ์ไม้กายสิทธิ์ใครเล่าได้
เป็นไม้ของอาภาพยนตร์ต่างประเทศแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ
ไอ้ที่ไอ้กกชี้ตายไปชี้เป็นไหมครับ
ใช่ครับ น้ำสิบสองก็มานะครับ

ใช่ครับเขาดูมาพอดูเขาเขาชอบ
แล้วก็นี้จะหาซื้อไม้กายสิทธิ์นี้ราคาก็จะสูง
มันมีไม้ตะเกียบเขาเห็นเขาก็เอ๊ะนึกได้เขาเลยเอามาทำ

ใช่ครับ ตามในตัวละครของแต่ละคน
พ่อมดน้อยของเรามีตัวอย่างมาให้ดูนะครับนี่

มองไกลๆเหมือนลูกชิ้นปิ้งเหมือนกันนะ
อันนี้ของใครอะอันนี้ของใครในตัวละครมีไหม

ไม่มันไม่ใช่ของจริงจะเสกได้ไงล่ะลูก

ลอง ทำ เลย เอาเลย ลูกอ่ามา โอมนะโมนะโมโอ้โหลำไยนะโมนะโมนะโมนะโมนะ โมนะโม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่สงสัยเรื่องไม้นะสงสัยไอ้คาถาเมื่อกี้คืออะไร
อะไรอะไรมีลำไยด้วยคืออะไรวะ
เรียกเขากลับมาได้ไหม เอาลูกเอาคาถากลับมา ได้ครับ โอมโอมโอมนะ

หน่อยกลับมา เฮ้ย อะไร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

คนเลยดีกว่าครับ ไปกัน ไปกันสองคนพ่อลูกลูก เอา เอาสวัสดีครับ สวัสดีลูก แล้วลูกเสกเขาหายหมดเลยเหรอครับ ลองเสกเขากลับมาอีกสักที
แล้วลูกเราเนี่ยนะเราเนี่ยนะหลายทีแล้วเอาไปเลยไปเลย เป็นไงล่ะ

เสกให้ทุกคนกลับมาได้สำเร็จ
สถานการณ์กลับมาเป็นปกติ

ช่วงหน้ามาฟังเพลงเพราะจากน้องวินนี่ในเพลง
บางระจันวันเพ็ญกันต่อเลยครับ
จันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง โอมชัยยาจง

น้องวินนี่ครับ ก่อนจะขึ้นเวทีเดี๋ยวพี่ติวเพลงนี้ให้ครับ ครับ อ่าได้ครับ
บางอาจารย์วันเพ็ญนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ปลุกใจในการร้อง
เราต้องมีการกระชับเน้นคำบางละจันบางละจันบางละจัน
มิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง บางระจันบางระจันบางระจัน
คำเดียวนี้คำว่าจันนี่แบบบางละจันบางละจันบางละจัน
ให้คำเน้นคำว่าจัน บางละจันบางละจัน บางละจัน เออ
อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
ประมาณนั้นแล้วก็แต่ละคำที่เราจะปล่อยออกมา
ครับ ครับ ทุบหม้อข้าวหม้อแกงสู้ครับ

บางละจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรำพรำช่ำเย็น
เยี่ยงยุทธภูมิสงคราม มีนายจันหนวดเขียวและบือนามรวม
ก็ขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย
นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ
วังต่อกรทัพพม่าช้างน้อยใหญ่ที่คมเหงน้ำใจปล้นฆ่าเด็กผู้หญิง
บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์
ท่านเจ็ดครั้งลบพม่าจนลงกลิ่งบางระจันเก่งจริง จึงต้องยิงด้วยปืน
เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนใช้แตกเหลือแต่ดามเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซืน
เพราะกรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงไม่อาจหยาดยืนรักษาค่ายบางระจัน
บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
เพื่อผองเพื่อนกูจะสู้หลังชนฟ้า เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้า
เพื่อพี่น้อง กูจะสู้สุดแรงล่า เพื่อบ้านเมือง กูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย
เป็นปีจอคืนเดือนเจ็ดพาดสึ
ในหัวใจส่วนลึกถึงต้องตายไม่เสียใจ
เกิดมาสู่สมศักดิ์ศรีลูกผู้ชายแม่รักษาไว้ไม่ได้แผ่นดินไทยหนนี้
อีกแปดเดือนต่อมายิ่งหน้าเศร้าพอหมดสิ้นลมหนาวไทยต้องเสียกรุงศรี
อยุธยาเป็นราชธานีในการศึกครั้งนี้มีอุทาหรณ์สอนใจ บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืน

บางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง เอ้า
บางระจันวันเพ็ญนะครับ วินนี่ นำเสนอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไหวไหมครับไอทิศ หอบด้วยนะสุดตัว มิกกี้เป็นไงคะลูก สุดตัวจริงๆ เก่งมากเลยค่ะวินนี่ร้อง
ได้เท่มากเลยค่ะ ปลุกใจนะ เก่งเนาะ เป็นยังไงครับบางระจันพี่ฝนก่อนเลย เท่อะลูกเท่มากแล้วเขาสุดตัวจริง ๆ แต่ไอการที่สุดมากๆงั้นดูซิพอร้องเพลงจบนี่แบบว่าหอบอยู่เหมือนกันนะ อาจจะต้อง
แบบออมแรงไว้เพื่อท่อนอีกท่อนหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เห็น

ปลุกใจเราจริงอะเท่าที่พี่ฝนจำได้
วินนี่ยังไม่เคยชนะเลยแต่วินนี่ชนะใจกรรมการทุกครั้ง

เพราะฉะนั้นเอาตรงนี้ไปเป็นกำลังใจของเราในการฝึกฝนแล้วก็สู้ต่อไปนะครับ
วันนี้ก็คือสุดตัวของวินนี่แล้วแหละเท่มากลูก

ข้าเห็นเองสู้หลังชนฝา
ชนเกือบตกเวทีเลยเมื่อตะกี้
แต่จริงไอ้คิดว่าใจเขาเขาไม่ได้คิดว่าเขาสู้หรือไม่สู้หรืออะไรยังไงหรอก
มันเป็นการแสดงออกที่ออกมาจากจิตใต้สำนึกหรือว่าสิ่งที่เขารู้สึกจริง
เมื่อตะกี้ที่เขาร้องเนี่ยเรื่องร้องเราไม่พูดถึงนะ
เพราะว่าเรื่องร้องมันก็จะมีแผลนู่นนั่นนี่บ้างเสียงโทนต่ำบ้างอะไรบ้าง
แต่ว่าในแง่ของการนำเสนอข้อมูลสื่อสารเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่าเด็กอายุเท่านี้ทำให้เราฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกฮึกเหิม
ทำให้เรารู้สึกเข้าใจถึงข้อความของเนื้อเพลงได้
ไอ้ถือว่าอันนี้คือประสบความสำเร็จในแง่ของการนำเสนอ
ศิลปินนำเสนอดีหมายถึงศิลปินได้ใจคนดู

อะ งั้นตัดสินเลยก็ได้ครับ โอ ม

เดี๋ยวผมจะเสกให้คุณชายาไปนั่งตรงโน้น

วินนี่วันนี้นะครับทำได้ดีมากสุดตัวเขามากเลยนะครับ
เพราะว่าผมเห็นในศักยภาพของเขา
เขาเป็นนักร้องที่พร้อมที่จะเป็นศิลปินดารานักแสดงได้ด้วย

ผมยอมรับเลยนะ ยืนข้างบนวิวเหมือนกันนะ

คืออยากจะบอกเขาว่าสู้แบบนี้แหละ
ลูกผู้ชายเราไม่สนอะไรทั้งนั้น

แซคนอกจากจะเป็นพี่เลี้ยงแล้ว
ยังคอยติวให้เด็กได้ร้องเพลงให้ดีขึ้นก่อนโชว์ด้วย
ดีใจแทนเด็กที่มีศิลปินแนะนำ
บนเวทีเด็กซ่าและห้องเด็กซ่า
ช่วงหน้าน้องฟริ้งกี้จะร้องเพลงคิดถึงได้ดีแค่ไหน
ต้องมาดูกันต่อครับ

เมื่อกี้เนี่ยพอน้องร้องอะคิดถึงเธอทุกวินาที
และในช่วงนี้ครับผมจะไปติวให้กับฝ่ายหญิงบ้างนะครับผม
แต่ว่า ไม่ทันแล้วครับ เพราะว่าน้องๆเขาติว กันเองนะครับที่ รัก เธอ เป็นอย่างด

อาจจะติวดีแล้วก็ทำได้ดีกว่าผมติวอีกครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราไปดูทางฝ่ายหญิงกันบ้างนะครับว่าจะทำออกมาได้ดีสักแค่ไหน

มาฟังเลยครับว่าน้องฟริงกี้จะถ่ายทอดเข้าไปถึงใจคณะกรรมการได้หรือไม่ในบทเพลงคิดถึง

ที่คิดถึง ที่รักเธอเป็นดังดวงใจ
เธอไม่มาด้วยเหตุใด จะไปไหนก็ไม่บอก
ทิ้งฉันไว้
คนเดียว คนเดียวที่คิดถึง ป่านนี้ใจเธอคิดอะไร
คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่าหนาวหัวใจ เหงาเกินคำ
บรรยาย เลยเวลา เธอไม่มาหา
รู้บ้างไหม ว่าฉันคอย กำลังใจ เริ่มจะท้อถอย
น้ำน้อยน้อยล้นออกตา
อยากให้เธอกลับมาสักที
คิดถึงเธอทุกวินาที
อยากจะพบเธอคนดี
คนเดียวที่คิดถึง ป่านนี้ใจเธอคิดอย่างไร
คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่าหนอนหนาวหัวใจ
เหงาเกินคำบรรยาย
เลยเวลา เธอไม่มาหา
รู้บ้างไหม ว่าฉันคอ
กำลังใจ เริ่มจะถดถอย
น้ำน้อยน้อยล้นออกตา
บใจจะขาด
อยากให้เธอกลับมาสักที
คิดถึงเธอทุกวินาที
อยากจะพบเธอคนเดียว
คนเดียวที่คิดถึง
ที่รักใจเธอ

คิดถึงฉันหรือเปล่า
ว ว่าหนาวหนาวหัวใจ อย่าทิ้งฉันไว้ คนเดียว

ลูกสาวร้องเพลงนะคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งยิ้มกันเนอะ

ปลื้มมากครับ คือเพลงสไตล์อย่างนี้ฟิงกี้ไม่ได้ร้องบ่อยๆครับ
เพิ่งร้องเป็นเพลงแรก ซึ่งทำได้ถูกใจมากๆเลยครับ ดีมากเลยครับ
มาฟังกรรมการนะลูกนะพี่หอยครับเป็นยังไงบ้างพี่
ผมบอกได้เลยว่าเพลงเพลงนี้มันเป็นเพลงเพลงครูเลยอะเป็นเพลงที่หลายๆคนเอามาร้องเอามาประกวด
เพลงเพลงนี้ร้องยากด้วยท่วงทำนองแล้วก็เลนส์ที่แบบว่ามันมันกว้างมาก
แต่คราวนี้เนี่ยฟิงกี้เนี่ยร้องไปอีกแนวหนึ่งแบบว่าใสๆสื่อสารออกมาโดยที่ไม่ไม่มีลูกเล่นอะไร
ถ้าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเพลงเพลงนี้พี่ถือว่าโอเคมากครับ
ขอบคุณครับพี่หอยนี่นะฮะพี่ไอซ์เป็นไงจ๊ะ
เป็นเพลงที่ยากมากจริงแล้วก็ถือว่าน้องฟริ้งกี้ใจมากเลยที่เลือกเพลงนี้มาร้อง
คือมันยากทั้งในแง่ของตัวเพลง แล้วก็มันยากทั้งในแง่ของการสื่อสารอารมณ์
ทีนี้ถามว่าทำได้ดีไหมทำได้ดี แต่ว่าด้วยความที่เพลงมันยากมากจริง ๆ พี่ไอซ์เชื่อว่าต่อให้นักร้องอาชีพที่นั่งกันอยู่ตรงเนี้ย

ร้องยากวิธีการ synchronize หมายถึงการร้องไล่ๆขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ

ไล่อารมณ์ขึ้นมาจากเบามาดังต่ำมาสูงเนี่ยถ้ามันไม่เนียนพอเนี่ยมันจะเกิดรอยของเพลงแล้วมันจะเกิดรอยในช่วงอารมณ์
เพราะฉะนั้นการบ้านที่พี่ไอซ์อยากฝากน้องฟริงกี้ไป พี่ไอซ์ไม่ได้บอกว่าเพลงนี้ห้ามร้องนะ ร้องได้เลือกเพลงยากกว่านี้มาร้องก็ได้
แต่น้องฟริงกี้ต้องเคี่ยวกับมันมากขึ้น ทำการบ้านกับมันมากขึ้น อยู่กับมันมากขึ้น และพี่ไอเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีนักร้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อฟริงกี้ที่เป็นคนที่ร้องเพลงเก่งมากๆในอนาคตที่พี่ไอจะได้ยินเขาร้องเพลงแน่นอนขอบคุณครับ

ต่ำก็ต่ำใช่ไหมลูกสูงก็สูง
แต่ว่าตอนนี้พี่ฝนอยากให้ฟริ้งกี้ไปฝึกฝนเพิ่มเติม
นั่นก็คือคำสั้นยาว
ซึ่งตอนนี้ฟริ้งกี้ส่วนมากจะแบบคำออกจะมีความยาว

เดียวที่คิดถึง แล้วคำมันจะคมขึ้นมาทันทีถึงแม้ว่าหนูจะร้องเสียงต่ำยังไง
คำมันก็จะคมเพราะว่าคำสั้นมันก็สั้น ที่รักเห็นไหมเขาจะรักเลย
เขาจะไปที่รักเขาจะไม่ยาวอย่างนั้นแล้วก็มันมีลูกคอตรงนึงของพี่หลังอะ
ครับ ถ้าหนูทำได้ก็จะดี คิดถึงเธอทุกวินาที ยังไงนะฮะ
เนี่ยแต่ของหนูที่เฉย ๆลองไหม ลอง
ทุกวินาที อ่า นี่ ได้ อืม เออเออน่าช่วยได้นะ เมื่อกี้เนี่ยพอน้องร้องอะ

เมื่อกี้แก้มคุณน่ะ
ปุ๊บปุ๊บ เออมันจะไม่ น่ารักมากเลย

จะเก็บไปใช้ นี่ไงไอ้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันขาดไป
แต่ว่าเราเข้าใจว่าอาจจะร้องครั้งแรกอะไรอย่างนี้
เออ ทำได้ดีค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณครับพี่ฝน
น้องทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้
ติวเข้มกันเองเพื่อให้น้องฟริ้งกี้ขวาคะแนนในยกนี้ให้ได้
การแข่งขันเข้มข้นดุเดือดขนาดนี้
คุณผู้ชมเชียร์ใครจะใจตรงกับกรรมการไหม
มาตามชมกันต่อเลยครับ
แซคครับเป็นยังไงบ้างครับกับโชว์นี้ที่น้องแสดงไป
กี้ตอนแรกผมคิดว่าน้องจะไม่ได้ร้องเพลงนี้นะครับ
เพราะว่าอยู่ข้างหลังน้องยังท่องเนื้ออยู่เลย

แล้วก็ทั้งสามคนเขาเป็นคนติวให้กับฟิงกี้เอง

ว่าวินนี่ทุบหม้อข้าวหม้อแกงมาสู้เลยวันนี้

ก็บอกว่าจะทำยกนี้ให้ดีที่สุด
แล้วมันก็ดีจริงสุดตัวครับ

ขอบคุณพี่เลี้ยงนะครับที่น่ารักนะครับ
มาถึงหน้าที่ของคณะกรรมการแล้วครับ
ตอนนี้คะแนนสะสมของทั้งสองทีมนะครับ
เสมอกันอยู่ที่สิบหกคะแนน
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายได้คะแนนจากคณะกรรมการไป
แล้วจะมีคณะกรรมการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าหรือไม่
มาลุ้นกันนะครับคุณผู้ชมครับว่า
รอบที่สามยกที่แปดทีมที่ชนะคือทีม

วันนี้จะได้สองคะแนนจากคณะกรรมการ
หรือจะได้คะแนนยกกำลังจากคณะกรรมการเป็นสี่คะแนนนะครับ
รอบที่สามยกที่แปดทีมที่ชนะ คือทีม

เป็นยังไงครับลูกไหนบอกความรู้สึกหน่อยสิครับ

บอกเขาว่าร้องเพลงให้เต็มที่

ครับ ขอบคุณครับ

หนูยังสนุกตามเลยค่ะ

ในวันนี้นะทีมสุภาพบุรุษสุดซ่าของเรานะครับ
เลยคว้าคะแนนสะสมจากคณะกรรมการเพิ่มไปอีกสองคะแนนเป็นสิบแปดคะแนน
สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวของเรามีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบหกคะแนน
รอบที่สามเหลือเพียงยกสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ยกที่เก้ามาดูกันว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายได้คะแนนสะสมจากคณะกรรมการไป
ต้องเป็นกำลังใจให้กับเด็กน้อยทั้งสองทีมในร้องได้ยกกำลังซ่า
ในที่สุดน้องวินนี่ก็ตีไข่แตกทำคะแนนให้ทีมได้สำเร็จ
นับเป็นความพยายามและความตั้งใจของน้องจริง
การแข่งขันมาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว
มาเอาใจช่วยเด็กกันต่อได้ในยกที่เก้าของ
ร้องได้ยกกำลังซ่า

โตขึ้นอยากเป็นคนครับ

บอกเลยเขียวหวานใช่ไหม
วันนี้กินข้าวหรือยังครับผม